ตามล่าตัวคนร้ายครับมีชาวบ้านไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งตายอยู่กลางทุ่งนา
เมียผู้ตายบอกว่าสงสัยจะมีคนโทรลวงออกไปแล้วฆ่าโหด
ศพไว้กลางทุ่งแบบนี้ครับศพของผู้ชายคนนี้
ตำรวจสภ.จะนะที่สงขลารับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบฮะอยู่ที่กลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ศพนายอารีโวะอายุ สามสิบห้า ปี ใส่เสื้อยืด กางเกงขายาว นอนหงาย
สิ้นใจอยู่กลางทุ่งนาตรงนี้นะครับ
ที่น่าแปลกใจคือ มีแผลโดนตีด้วยของแข็งบริเวณขมับซ้ายหนึ่งแผล
จุดพบศพห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสามร้อยเมตร
เมียผู้ตายบอกว่า ผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง
แล้วก็ปลูกพืชกระท่อมขายบ้าง ปกติแล้ว ตัวของนายอาลีโวนั้น
ไม่ค่อยสูงสิงไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่เคยหาเรื่องใครด้วย
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาทำร้าย ก่อนที่จะหายตัวไปช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตัวของเมียเองนั้นก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับลูกชายโทรมาเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่มีคนโทรมาหาพ่อให้ออกไปแล้วพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
มีคนขี่รถมารับเขาก็ออกไปด้วยกันจากนั้นหายตัวไปแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
เจออีกทีกลายเป็นศพ ตายอยู่กลางทุ่งนาลองฟังเสียงเมียของผู้ตายฮะ
เขามีความขัดแย้งอะไรกับใคร ไม่มีใช่ไหม ไม่มี
เราได้ถามเพื่อนทีมงานเขาไหมว่า

คนรู้จักเขาแต่เราไม่เคยเห็นได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนโทรมา

ชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวันศุกร์นายอารีโวะผู้ตาย
ตอนแรกเห็นว่ายืนอยู่ที่กลางทุ่งนาตรงเจอศพนั่นเลยครับ

รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งชาวบ้านต้อนวัวมาเลี้ยงในนา
อ้าว ทำไมเขามาล้มนอนกองอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นยังไม่ตายนะตอนเย็นเจอว่ายืน
ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนอนหายใจแผ่วแล้ว
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าจะมาถึง ตายก่อนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ตายไปมีเรื่องมีราวกับใครบ้าง
ปกติชาวบ้านบอกเขาเป็นคนดีนะ
ไม่ค่อยยุ่งกับใครด้วยแปลกใจมาตายตรงนี้ได้ยังไง
แล้วแผลที่เกิดขึ้นที่ขมับซ้าย
ที่โดนทุบโดนตีด้วยของแข็งเกิดจากอะไร
ใครเป็นคนทำอยากให้ตำรวจไขปริศนาด้วยครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี้เรื่องของการตายปริศนา